คุณผู้ชมคะเรื่องของวัดพระธรรมกาย
ยังไม่ได้เงียบหายไปไหนเรายังตามให้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะออกมาเปิดเผยว่า
ที่จะมีการประสานกับตำรวจสากล
เพื่อจับโคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
แล้วก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการบังคับใช้กฎหมายกับทางวัดอีกครั้งค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงความคืบหน้าในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งบอกว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายให้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลเรื่องนี้
และมีตำรวจช่วยสนับสนุน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
วางกรอบในการบังคับใช้กฎหมายครั้งที่สามแล้วค่ะ
ซึ่งจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอาคารและสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมาย

จะเข้าไปบังคับใช้กฎหมายของวัดพระธรรมกาย
ภายในสัปดาห์นี้นะคะ
ส่วนกรณีที่กรมโยธาธิการและผังเมืองเข้าไปตรวจสอบสิ่งก่อสร้างภายในวัดพระธรรมกาย
และพบว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบ
ส่วนจะต่อสู้กันอย่างไรก็ว่าไปตามกฎหมายนะคะ
พร้อมปฏิเสธกระแสข่าวว่าพระธรรมชโยเดินทางออกนอกประเทศไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
คือท่านผอบตรบอกว่าตอบไม่ได้

เบื้องต้นเนี่ยประสานตำรวจสากลให้ติดตามตัว
นายองค์อาจธรรมนิษฐาโคศกคณะศิษยานุศิษย์
วัดพระธรรมกายมาดำเนินคดีอยู่ค่ะ

ศาลจังหวัดพังงาได้อนุมัติออกหมายจับ
พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
และนายเพชรแก่นทรัพย์ในความผิดฐานร่วมกันก่อสร้าง
เผาป่า หรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเอง
การอนุมัติหมายจับในครั้งนี้เป็นผลจากคณะทำงาน
ของพลตำรวจเอกศีวราและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบโครงการมุกตะวัน
ที่อยู่ตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ
ว่าโครงการนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับวัดพระธรรมกายนั่นเอง